ท่านผู้ชมครับมีการแชร์คลิปเรื่องหนึ่งนะฮะที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
วันนี้ตำรวจดำเนินคดีแล้วนะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันก็ชัดเจนแล้วว่าใครทำอะไรยังไงนะครับ
เป็นคลิปของพนักงานขนส่งสินค้าบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ยกพวกไปรุมทำร้ายเจ้าหน้าที่รอปภของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
เพราะว่าเป็นเส้นทางที่เหมือนกับว่าบริษัทขนส่งสินค้าเนี่ย
เขาจะผ่านหมู่บ้านลัดไปคลังสินค้าเขาได้ด้วย
ใช่ค่ะคือคนที่เห็นคลิปนี้ไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปไง
บอกว่าเขาอยู่แถวนี้หมู่บ้านนี้ก็มีคนแอบเข้าไป
แบบอยากจะเข้าไปเพื่อเป็นทางลัดบ่อยมันก็เกิดปัญหาอยู่บ่อย
แต่ปัญหามันเกิดอะไรขึ้นถึงทำร้ายกันขนาดนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ
ท่านดูคลิปนี้ก่อนเห็นไหมฮะ ไปเลยปะ ไปเลยปะ
มีผู้ที่ผ่านไปผ่านมาเขาเห็นเหตุการณ์หน้าหมู่บ้านพอดีนะครับ
รอปภหน้าหมู่บ้านถูกกลุ่มผู้ชายเหล่านี้ที่เป็นพนักงานขนส่งสินค้าของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง

บอกว่ามีผู้ชายสี่คนรุมทำร้ายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ย่านพัฒนาการสามสิบแปดไม่มีใครเข้ามาช่วยนะ
คนที่เอาคลิปไปโพสต์เอาไว้ พิมพ์ข้อความบอกว่าก็ใหญ่จะทำไมอ่า
เป็นแค่รอปภอะไรแบบนี้
ก็อาจจะพูดลักษณะเชิงประชดประชันไปถึงคนที่ทำร้ายรอปภเขานะครับ
แล้วก็บอกว่าพนักงานของบริษัทขนส่งสินค้าที่ไปทำร้ายรอปภเนี่ย
เป็นพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งที่เขามีสีส้ม
บริษัทอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้เยอะเหลือเกินผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
มี๓๔คนนะครับไปทำร้ายรอปภในหมู่บ้านใหญ่แถวพัฒนาการ๓๘
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะหลังจากเห็นคลิปนี้
แต่รถคันนี้เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ติดโลโก้อะไรเลยนะ
ไม่รู้ว่าเขาเป็นรับช่วงต่อหรือว่าอะไรยังไง
เขาไม่ติดโลโก้อะไรเลยนะครับรถคันนี้นะครับ
มีคนให้ข้อมูลบอกว่า ก็หมู่บ้านนี้เนี่ยอยู่ใกล้คลังสินค้าย่านพัฒนาการ
รถที่ไม่ได้เป็นรถของหมู่บ้านไม่มีสติ๊กเกอร์ผ่าน
แต่มักจะชอบมาตีเนียนผ่านหมู่บ้าน เพราะมันเส้นทางลัดด้วยไง
มันลัดได้ถูกต้องเนี่ยฮะคือถ้าจะเข้าเนี่ยเขาก็ให้เข้า
แต่ต้องแลกบัตรใช่แต่บางคนเนี่ยแบบชอบจะตีเนียนจะเข้าไปเลยไม่แลกบัตรก็มีนะฮะ
อันนี้คนที่เขาให้ข้อมูลเอาไว้นะครับ แล้วก็ยังมีคนที่ส่งเรื่องร้องเรียนพฤติกรรมของพนักงานกลุ่มนี้
บอกว่าเนี่ยคนก็ร้องไปยังเพจของบริษัทขนส่งสินค้าแห่งนี้
หลายรายแล้วหลายกรณีแล้วแอดมินเพจของบริษัทเขาบอกว่าเขาก็รู้เรื่องแล้ว
ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็จัดการให้
คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปหมู่บ้านจัดสรรที่เกิดเหตุ
อยู่ในซอยพัฒนาการสามสิบแปดนะครับ ได้ไปคุยกับนายวีรกิจ อภิโชควัชรศักดิ์
เป็นผู้อำนวยการโครงการบ้านจัดสรร บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นบ่ายโมงครึ่ง
สิบสองพฤษภาคมเป็นจุดป้อมรอปภทางเข้าหมู่บ้าน
ได้ไปสอบถามแล้วนะครับทำให้ทราบว่าเหตุการณ์นี้คือพนักงานส่งของของบริษัทนั้น
ไม่พอใจขณะที่มาจอดรถระหว่างแลกบัตร แล้วไม้กระดกที่ปิดกั้นทางเข้าเนี่ย
ตอนจะปิดเนี่ยมันปิดลงเกือบโดนรถ ก็เลยลงมามีปากเสียงด่าทอกับเจ้าหน้าที่รอปภ.
ทำให้ตอนนั้นรอปภเขาก็โมโหอาจจะแบบรู้สึกไม่ไหวแล้วนะครับ
ก็เลยถือไม้กวาดไปวิ่งไล่เหมือนกับวิ่งไล่จะตีอะไรอย่างเงี้ย
วิ่งไล่รถอะไรแบบเนี้ยนะครับพนักงานส่งของคันนี้
ก็ขับรถออกจากจุดเกิดเหตุไปแล้วนะเที่ยงครึ่งนะ
จากนั้น สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับพนักงานส่งของคันนี้
ยกพวกกลับมาสี่คน มาที่ป้อมรอปภแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เป็นเหมือนในคลิปนะครับรุมทำร้ายร่างกายรอปภเลยนะครับ
จนเขาบาดเจ็บนะครับพนักงานส่งของก็ยังไปอ้างว่า
ก็รอปภคนนี้เนี่ยถือมีดมาจะทำร้ายผม ก็เลยทำให้โกรธแค้น
แล้วก็ยกพวกมารุมนะครับแต่ว่าทางนายวิรกิจที่เป็น
ภูมิในการของหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยนะฮะโครงการแห่งนี้เนี่ย
บอกว่าทั้งตัวเขาเองนะครับที่เป็นผู้มนวยการโครงการบ้านจัดสรรแห่งนี้
แล้วก็ทางตำรวจในพื้นที่ที่ได้รับแจ้งความ
มาตรวจสอบกล้องวงจรปิดณจุดเกิดเหตุแล้ว
รอปภที่ถูกทำร้ายแค่ใช้ด้ามไม้กวาดวิ่งไล่
ไม่ได้ใช้มีดไล่แทง ตอนนี้แจ้งความไว้แล้วที่สอนอคลองตัน
มีปากเสียงว่าไม้จะตีรถผมแล้วใครจะรับผิดชอบ
ซึ่งก็เกิดเหมือนกับว่าทางเจ้าที่รอพอก็เกิดจากการโมโห
ก็พูดถกเถียงกันครับอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็ เบิ้ลเครื่องใส่ควันดำ
แล้วก็น้องก็เหมือนกับว่าไปหักไม้ด้ามไม้กวาดก็วิ่งไล่
ทางเจ้าหน้าที่ที่ผมมาถามวันนั้นที่เรารับแจ้งความแล้วอ้างว่า
ผมมองกระจกหลังเนี่ยเห็นว่าเป็นมีดสปาต้าอันใหญ่
ก็เลยทำความไม่พอใจคิดว่าจะมาทำร้ายเขา
ก็เลยขับรถพวกมาตีรอพอผมในการปฏิบัติหน้าที่อยู่
ด้ามไม้กวาดที่น้องรอพอถือวิ่งไล่เท่านั้นเองครับ

นี่ฮะฝ่ายที่ยกพวกย้อนมาเนี่ยพาพวกมารุมบอกว่า
มองจากกระจกหลังคิดว่ามีดสปาต้า แต่อันนี้เขาบอกมันเป็นด้ามไม้กวาด
วันนี้ตำรวจสอนอคลองตันเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำนะครับ
มีนายกิติศักดิ์จันตายอายุยี่สิบห้าปีเป็นพนักงานส่งของที่ไปมีเรื่องกับเขาพาพวกมารุมเขา
อีกคนนึงคือนายเจ๊อารีดาราโซอายุสามสิบสี่ปีเป็นรอปภของหมู่บ้านที่ถูกรุมทำร้าย
ฟังทางนายเจ๊อารีก่อนนะนายเกียรติศักดิ์เนี่ยอันนี้เขาก็มาเหมือนกันวันนี้นะครับ
นายเจ๊อารีที่เป็นรอปภบอกว่าวันเกิดเหตุนายเกียรติศักดิ์ขับรถมาที่บริเวณทางเข้าหมู่บ้าน
จะขอเข้าไปในหมู่บ้าน จึงต้องเรียกตรวจตามหน้าที่เนื่องจากรถของนายเกียรติศักดิ์ไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลยที่แสดงว่าเป็นรถส่งของ นะฮะอืม
เหมือนที่ท่านเห็นไปเมื่อสักครู่นะฮะไม่มีโลโก้ ไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นรถแบบสีเงินเงินบอลบอล ทั้งคันไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลยไปเลยมั้ง
เพราะว่าปกติถ้าเป็นรถส่งของเข้ามาส่งให้คนในหมู่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาจะอนุโลมให้ แต่อันนี้ไม่มีเลยนะครับ ค่ะ
ทีนี้นายเกียรติศักดิ์เนี่ยนายเจ๊อารีบอกว่าก็ไม่พอใจนะ
แล้วไปหยิบเหล็กในรถมาข่มขู่รอปภ
ตัวของเขาก็เลยต้องไปหยิบด้ามไม้ถูพื้นซึ่งเป็นไม้ไผ่เอามาป้องกันตัว
แต่ไม่ได้มีการกระทบกระทั่งอะไรกัน
จนกระทั่งช่วงเย็นนายเกียรติศักดิ์ย้อนกลับมาพาพวกมาอีกสามคนเป็นสี่คน
รุมทำร้ายเขาซึ่งเขาก็พยายามจะอธิบายให้ฟังแล้วแต่ทุกคนก็ไม่ฟัง
ใช้ทั้งมือใช้ทั้งเท้าทำร้ายเขาจนบาดเจ็บ
จากนั้นเขาก็เลยโทรแจ้งหัวหน้ารอปภแต่ตอนนั้นโทรไม่ติดนะครับ
ก็ต้องวิ่งหนีไป แล้วไปโบกรถแท็กซี่กลับบ้านเลย อืม ค่ะ
รถแท็กซี่ตอนนั้นก็ไม่ยอมรับต้องเดินกลับบ้านอีก
แท็กซี่อาจจะเห็นว่าแบบเกิดอะไรขึ้นมีปัญหาอะไรมาก็เลยไม่ได้รับ
เขาเลยต้องเดินกลับบ้านนายเจ๊อารีบอกว่า
เขาไม่ได้ต่อสู้อะไรเลยในตอนนั้นเพราะว่าถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียว
ไม่มีโอกาสตั้งตัวเลยจนได้รับบาดเจ็บ
มีบาดแผลฟกช้ำที่ด้านหลังคิ้วซ้ายก็แตก
นี่ฮะนายเจ๊อารีนะฮะคนนี้เสื้อขาวเนี่ยแล้วปากนี่ก็แตก
ผมเอาเหล็กมาก่อน แล้วก็ผมไม่มีผมคิดว่าเป็นมีดถ้าเป็นมีดผมไม่
นี้ผมก็สู้อยู่แล้วเป็นอันนั้นแหละกินเหล็ก ผมเออ ก็แล้วก็ผมไปเอาไม้ ไม้มันจะหักอยู่แล้ว ไม้ถูกเพื่อนอะ ไม้ผมไปเอาไม้ผมก็ หาหาเขา ไป
ไปวิ่งไปหาเขาเลยเราไม่ได้ตอบโต้อะไรเราแค่
เกิดเหตุนั้น ผมก็ขับ ไปเลยครับ
ผมไม่กลับเลย ผมเดินกลับ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับนายมานิดแซ่ตันเป็นหัวหน้ารอปภนะคะ
ก็บอกว่าการเรียกตรวจรถที่ผ่านเข้าออกหมู่บ้านเป็นหน้าที่ของรอปภอยู่แล้ว
ปกติแล้วถ้ารถส่งของมีโลโก้จะให้ผ่านเข้าออกได้ตามกฎของหมู่บ้าน
แต่ถ้าเป็นรถอื่นอื่นจะเรียกตรวจทั้งหมดแล้วก็จะให้บัตรเพื่อไปประทับตราที่บ้านของลูกบ้าน
ก็เหมือนกับหมู่บ้านจัดสรรทั่วไป
แต่รถบางคันชอบฉวยโอกาสผ่านทางเพราะว่าหมู่บ้านจัดสรรตรงนี้เนี่ย
ทะลุจากซอยพัฒนาการสามสิบแปดไปซอยพัฒนาการสามสิบเก้าได้

ถ้าเกิดอยู่ดีคุณเป็นใครก็ไม่รู้จะมาผ่านเป็นลักษณะของการใช้เป็นเส้นทางลัด
เพราะนี่คือถนนส่วนบุคคลเพื่อความปลอดภัยของลูกบ้านด้วย
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นหัวหน้ารอปภบอกว่ามันสะเทือนใจจริงนะคะ
สำหรับอาชีพรอปภด้วยกันไม่น่าจะใช้อารมณ์ใช้กำลังทำร้ายกันเลย
เห็นภาพแล้วรับไม่ได้เพราะมันรุนแรงเกินไปค่ะ
แต่นี่มันมัน คนที่ทำหน้าที่โดนลุม มันแล้วตัวเล็กกว่าแล้วก็หลายหลายคนแบบนี้มันมันมันน่าเห็นดูอยู่เนาะ ทางผู้ว่าจ้างให้มาเราต้องเข้มให้เขาทำให้เขาถ้าเราไม่ทำเราก็ ไม่มีอะไรจะไป

ก็ยอมรับว่าทำร้ายรอปภจริง
ส่วนพวกที่ไปกันอีกสามคนเนี่ย
อ้างว่าเป็นพลเมืองดีเข้าไปช่วย พลเมืองดีเข้าไปช่วย พลเมืองดีเหรอ

ตำรวจเลยบอกว่ายังไม่อยากจะเชื่อเลย

เพราะว่าพฤติกรรมของทั้งสี่คนมันดูแล้ว
เป็นการรุมทำร้ายร่างกายรอปภค่ะแล้วภาพที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้
ตำรวจบอกว่ามันก็ชัดนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำนะคะ
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายทีมข่าวก็พยายามจะคุยกับนายเกียรติศักดิ์นะ
บอกว่าเอออยากจะชี้แจงไหมล่ะคุยกับทีมข่าวเราไหมเขาไม่ยอมคุยค่ะ
พอให้ปากคำเสร็จก็ขึ้นรถไปเลยออกไปจากสอนอคลองตันเลย
มาช่วยกันหรือช่วยรุมหรืออะไรยังไง เป็นพลเมืองดี
แต่ทางหมู่บ้านบอกว่าเขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
เพราะถือว่ารอปภของเขาถูกทำร้ายร่างกายต้องหยุดงานไปห้าวันแล้วเพื่อรักษาตัว
มีครอบครัวต้องดูแลรายได้วันละสี่ร้อยก็ไม่ได้